คุณผู้ชมคะจากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องหาตัวจริงแล้วล่ะค่ะ
สุดท้ายก็รับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานเหตุการณ์ที่เล่าไปเมื่อวานที่จังหวัดเลย
ที่มีผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงท่านหนึ่งถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ลักษณะของศพคือคล้ายกับถูกบีบคอแล้วก็มีเงินมีทรัพย์สินหายไป
คนที่สงสัยคนแรกเลยก็คือผู้ชายที่บ้านอยู่ใกล้
เคยมาก่อเหตุขโมยของที่บ้านของผู้เสียชีวิตเมื่อสองเดือนก่อน
คนนี้ค่ะ เมื่อวานเขาปฏิเสธทุกอย่างแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย ครับ

สุดท้ายวันนี้รับสารภาพแล้วนะคะ
คือผู้เสียชีวิต ชื่อว่านางสาวดัชนีพันสนิทอายุสามสิบสามเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะคะ
ตะบนศรีฐานภูกระดึงจังหวัดเลยเงินสดหายไปเป็นหมื่น
ผู้ชายคนนี้คือผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
สุดท้ายก็รับสารภาพจริงนายขจรโพริสหรือในจรอายุสี่
คือเค้นสอบกันทั้งคืนนะคะ
บ่ายสองโมงวันนี้ตำรวจสพภูกระดึงนำตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
ไม่ให้นักข่าวบันทึกภาพสุดท้ายสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เขาก่อเหตุแบบนี้ค่ะปีนหน้าต่างเข้าไปหน้าต่างห้องนอนนะคะของผู้เสียชีวิต
เขาอ้างว่าอยากไปเคลียร์ปัญหาเก่าที่เกิดขึ้น
ก็คงจะเป็นปัญหาที่ลักทรัพย์อะไรเมื่อสองเดือนก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่เขาอ้างแบบนี้แล้วเขาบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยร้องเสียงดัง
เขาเอามืออุดปากผู้เสียชีวิตสู้
พ่อของผู้เสียชีวิตเปิดไฟเลยกลัวว่าพ่อเขาจะเห็น
เลยบีบคอตัวผู้เสียชีวิตนะคะ โอ้โห
แล้วหนีไปทางหน้าต่างเหมือนเดิมทางเดียวกันกับที่เข้ามา อื
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าเพื่อชิงทรัพย์นะคะ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยพรุ่งนี้
ทีมข่าวไปคุยกับภรรยาของผู้ต้องหา

เสียใจมากกับการกระทำของสามี
ครอบครัวไม่รู้เห็นกับการกระทำของสามีจริง
ไม่รู้เลยว่าสามีจะไปก่อเหตุแบบนี้ถ้ารู้จะห้าม
อยากขอโทษแทนสามีอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้อภัยหรือเปล่า
อยากจะไปร่วมงานศพก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้อนรับไหม
เสียใจกับการที่เขาทำอยู่ค่ะ
แต่ เหมือนอย่างว่าแล้วเนอะเราก็อยากให้เขารับรู้ว่า
เราก็ไม่ได้มีส่วนรู้ เราก็ไม่ได้มีส่วนเห็นนำเขา
ถ้าเรารู้ว่าเขาจะทำเราก็ไม่ให้เขาทำหรอก

เราก็อยากขอโทษแทนแฟนอยู่
แต่ว่าขอโทษไปอันนั้นเขาจะให้อภัยไม่ให้อภัย

เพราะว่าแต่ใจลึกนี่แหม่มก็ ขอโทษ
ขอโทษจริงๆนะที่ว่าแฟนแหม่มทำไป
ญาติก็ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านสามวัน
ชาปนกิจศพที่วัดศรีทัศน์
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ตอนบ่ายนะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเอง
เป็นที่รักใคร่ของทุกคนจริงค่ะ
ช่วยเหลือทุกคนไม่เคยปฏิเสธคนที่เดือดร้อน

คนในหมู่บ้านคนหมู่บ้านใกล้เคียงรักมากนะคะ
พอรู้ข่าวการจากไปของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านดัชนี
คือทุกคนเสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียคนดีแบบนี้ไป
คือตัวผู้ต้องหาอย่างที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน
เคยไปขโมยของเคยไปลักทรัพย์ในบ้านของผู้เสียชีวิต

ยังเคลียร์ไกลเกลี่ยให้มันจบยังให้อภัยเลย
แต่ดูสิคะย้อนกลับมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานที่บ้านบอกเห็นไปเล่นไฮโลกับเพื่อนกลับมาตอนห้าทุ่ม